ไม่แย่ค่ะ เปลี่ยนเพลงนะฮะ
ก็เป็นแผ่นสุดท้ายแล้วนะครับที่คุณกุ้งเลือก
ในจำนวนสามแผ่นที่มีสิทธิ์ใช้ในหกแผ่น
แผ่นที่ข้ามเพลงนี้ไปเลยอยู่แผ่นที่สามนะฮะ

อินโทรเพลงตัวช่วยนะครับที่จะเปลี่ยนมาได้เลยครับ

ง่ายกว่าถ้าง่ายกว่า คุณกุ้งก็จะร้องเพลงนี้
มันก็ต้องเสี่ยงกันบ้างเพราะนี่คือเกมนะพี่กุ้งนะ
ความกลัวเกิดขึ้นได้เป็นสิ่งธรรมดาค่ะ

เต็มที่
ณตอนนี้ค่ะไม่มีว่าทำไม่ได้ค่ะ

มากที่สุดคือสองแสนบาท

จนกว่าดนตรีจะจบลงเท่านั้นเองนะครับคุณกุ้ง
ก่อนจะร้องมีอะไรจะกล่าวไหมคะ
วันนี้กุ้งมาร้องเพลงเป้าหมาย

ที่ได้มาเปล่งเสียงให้คนดูทั้งประเทศได้ฟัง ครับ

ที่เห็นนักสู้ชีวิต ลุกขึ้นมาสู้ชีวิตนะฮะ

เพลงนี้มูลค่าสองแสนบาท

เพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน

เพลงมาครับ
เพลงที่๑๐

เพลงนี้เลย

ขอเพียงอย่าเผลออย่าเปลี่ยนใจ
เอาหัวใจไปให้ใครขอร้อง
อดทนตั้งนานรอสุขดังฝันเป็นคู่ครอง
เพราะความรักที่คอยไม่ปองพ่อเนื้อทองของฉัน
จะสักกี่ปีให้รอตรงนี้ก็รอไว้
ก็รอมาแล้วตั้งมากมายจะรอเรื่อยไปให้เธอสงสาร
โปรดจงเห็นใจ อย่าตัดเยื่อใย มีต่อกัน
เพราะความรักที่คงมั่นไม่ผันไม่แปรแม้สักนาที
รักเธอไม่คลายสุดหัวใจ สุดหัวใจ
จะหลับตานอนครั้งใด ยังทรงใจ ไปหาทุกที่
รักเธอไม่คลายสุดหัวใจเปี่ยมล้นข้ามปี
เธอจ้าเธอฟังให้ดีรักที่มีให้เธอพูด
เดียว จะสักกี่ปี จะรอรอพี่จนหมดลม
จะรอความรักมาชื่นชม รอแม้นานนมก็ยังแน่นเหนียว
ไม่เคยสนใจ ชายอื่นคนไหนไม่แลเลี้ยว
รักแต่พี่ด้วยใจเด็ดเดียวรักคนเดียว
น้องจึงต้องรอ
ในอกพี่กุ้งเนี่ยมันเต้นแรงแค่ไหนพี่กุ้ง จะระเบิด จะระเบิด
นักสู้ชีวิตของเราคุณกุ้งคนนี้จะทำสำเร็จตามเป้าหรือไม่นะครับ
เพลงที่เจ็ดมูลค่าสองแสนบาทคุณกุ้งร้องได้หรือว่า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

ลงที่เจ็ดมูลค่าสองแสนบาท
คุณกุ้ง ร้อง

โอ้ยสุดยอด

พี่กุ้งฮะพี่กุ้งจะไม่ร้อง
ไม่กระโดดไม่กรีดร้องไม่อะไรเลยเหรอคะเนี่ย

ไหนตะโกนดังว่าร้องได้
ร้องได้จริงค่ะร้องได้แบบนี้

แสนบาทครับ

จากเพลงของคุณวิรดาวงเทวัน
เพลงนี้ชื่อว่าเพลงรอเพราะรัก
นี่คือเรียกได้ว่าเป็นเกมที่สมบูรณ์แบบแล้วนะคะ
ตอนที่มาเนี่ยมันไกลเกินเอื้อมไหมกับเงินสองแสน
รายการของเราที่พูดว่าอยากได้สองแสนเนี่ยมัน
ไกลขนาดไหน ไกลมากเลยค่ะเพราะว่าเพลงเป็นหมื่นๆล้านๆเพลง
เราไม่รู้ว่าเราจะต้องร้องเพลงไหน เราไม่ต้องเราไม่รู้ว่าเราจะโดนเพลงอะไร
ครับ ก็ในใจคิดว่าพ่อเง้ยเรามาเนี่ย
เต็มที่หมื่นหนึ่งก็เอาแล้ว อืม
ความที่เราไม่มีเวลามานั่งฟังเพลงไม่มีเวลาอยู่บ้าน
ไปแต่ขายของไปแต่ขายของภูมิใจขนาดไหนคะพี่เอ
ภูมิใจมากครับ เขาจะได้ไม่ต้องมาเหนื่อยนั่งต่อต่อหัวหมู
พอสองแสนบาทหรือต้องตอกเป็นร้อยหัวก็จะได้ร้อยหัวยังไม่ดียังไม่ได้ด้วยครับ
ตอนนี้สองแสนบาทรับไปแล้วนะครับแต่เราก็ยังไม่ให้คุณกุ้งหยุด นะครับ
เพราะว่าเราอยากจะเอาเงินหนึ่งล้านบาทของเราออกไปจากรายการของเราเหลือเกิน
นะฮะเราอยากจะแจกเหลือเกินไทยรัฐเขากระซิบมานะครับ
เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยก็รู้กันดีนะครับเงินทองหายากทำงานยังยาก
มีชีวิตดำรงชีวิตยังลำบาก เอาละครับคุณผู้ชมแม่กำลังมันเลย
ก็กลับมาติดตามคุณกุ้งได้ใหม่นะครับในร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตทางไทยรัฐทีวีแห่งนี้นะครับ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกาตรงทั้งสองวันครับ
จบจากรายการของเราค่ะไม่ต้องเปลี่ยนช่องค่ะคุณผู้ชมที่รัก
ดูกันต่อเลยค่ะกับเกมต่อชีวิตคุณผู้ชมค่ะเราอยู่เคียงข้างรากย่ากันมาตลอด
คำว่ารากย่านั่นก็แปลว่าคนที่ตกอยู่ในสภาวะลำบากอยู่แล้ว
และยิ่งตอนนี้ทุกคนก็ยิ่งลำบากกันเข้าไปอีกอยู่เคียงข้างกันนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเราหรือคุณผู้ชมค่ะเป็นกำลังใจให้ค่ะ นะครับ
กลับมาพบกันใหม่ในคราวหน้านะครับรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับทุกคน

กุ้งดีใจมากเลยค่ะที่กุ้งได้รับโอกาสนี้
กุ้งจะนำโอกาสนี้มาพัฒนาครอบครัว แล้วก็นำโอกาสนี้มาดูแลสามีและลูกๆให้ดีขึ้น
ขอให้ทุกคนติดตามและเป็นกำลังใจให้กุ้งคว้าเงินล้านด้วยนะคะ
กลับไปบ้านคุยกับสามียังไงบ้างกับเงินสองแสนที่เพิ่งได้ไปสดร้อน
ไม่ต้องกลัวว่าฉันจะเหนื่อยไม่ต้องกลัวว่าฉันจะลำบาก
เรามีเงินสำรองไว้ทำมาหากินแล้วก็ยังได้มีเงินไว้ใช้หนี้เขาอีก
พี่มีสิทธิ์ที่จะคว้าเงินล้านพี่อีกสามเพลงใกล้แค่เอื้อม
ต้องมั่นใจในตัวแม่นะ แม่ทำได้ แม่จะพาทุกคนมีชีวิตที่ดี
ขอให้เชื่อใจ แล้วก็มั่นใจในตัวหนู
นานจะมาถึงเพลงนี้กันได้นะครับ อินโทรเพลงที่แปดครับ

จะสู้หรือจะหยุดครับ